คุณผู้ชมคะขยับไปดูเรื่องนี้ค่ะจากเรื่องของอาวุธปืนไปดูเรื่องผับ
และผับที่ขอนแก่นเนี่ยต้องบอกได้ว่ามันมีห้องลับ
แล้วก็มียาเสพติดเกลื่อนพื้นเลยนะคะ
มีการบุกตรวจค้นสถานบันเทิงกลางเมืองขอนแก่นเลย
คุณผู้ชมจะทราบดีอยู่แล้วว่าจังหวัดขอนแก่นเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆ
อยู่เยอะเพียบหลายสถาบันเลยนะคะ
ซึ่งถือว่าตัวผับแห่งนี้หรือว่าสถานบันเทิงแห่งนี้
ตำรวจทราบมาว่ามีการเปิดให้บริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
สุดท้ายก็มีการบุกตรวจค้นและพบยาเสพติดเกลื่อน
แถมยังมีห้องลับอีกด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นยาเสพติดเคตามีนนะคะ
ก็คือเกลื่อนพื้นแบบนี้ภายในผับภายในสถานบันเทิง
เรื่องนี้ค่ะตำรวจมีการนำกำลังเข้าตรวจสอบนะคะเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมาของวันนี้นี่เอง
เป็นสถานบันเทิงนะคะอยู่ใจกลางเมืองค่ะอยู่ภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ซึ่งตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีการมั่วสุมยาเสพติดเปิดเกินเวลาที่กำหนด
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปตรวจค้นแบบนี้เจอนักเที่ยวเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ตำรวจมีการสั่งให้เปิดไฟทั้งผับนะคะแล้วก็ให้นักเที่ยวอยู่ในความสงบ
ก่อนที่จะมีการตรวจร่างกายตรวจค้นตัวนักเที่ยวแต่ละคนซึ่งนักเที่ยวเองก็มีการแสดงบัตรประชาชน
พร้อมกับมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเที่ยวอีกด้วย ทีนี้คุณผู้ชมคะสิ่งที่ตำรวจขอนแก่น
แล้วก็ตำรวจภาคสี่ต้องตะลึงคือในผับในสถานบันเทิงเนี่ยมันมีห้องลับ
เป็นห้องลับที่เปิดเป็นห้องคาราโอเกะแม่ในผับมีคาราโอเกะด้วยทั้งหมดสี่ห้องด้วยกัน
ซึ่งเป็นภาพที่ตำรวจเข้าไปเจอเนี่ยนะคะเป็นภาพที่นักเที่ยวกำลังมั่วสุมยาเสพติดกันอยู่
ทันทีที่แบบมีการตรวจค้นพบเจอว่ากำลังมั่วสุมคือนักเที่ยวต่างก็พากันทิ้งยาเสพติดลงพื้น
แบบภาพที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้นะคะท้ายที่สุดตำรวจก็มีการคุมตัวนักเที่ยวทั้งหมดมาตรวจปัสสาวะค่ะ
ปรากฏว่าเจอฉี่สีม่วงมีสารเสพติดทั้งหมดสิบแปดคนรวบตัวไปที่สภ.เมืองขอนแก่นต่อไปนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามพลตำรวจตรีไพศาลค่ะ
ท่านเป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ท่านบอกว่าได้รับเรื่องนี้การร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ

สุดท้ายตัดสินใจมาตรวจค้นเจอนักเที่ยวอยู่สองร้อยห้าสิบคน

มีซองยาเคตามีนเกลื่อนพื้น
ท้ายที่สุดนะคะตำรวจยังมีการคุมตัวนายเอกวี
เป็นผู้จัดการของบริการสถานบริการแห่งนี้

เพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาในการปล่อยปะละเลย
ให้มีการมั่วสุมเสพยาเสพติดในสถานบริการอีกด้วยค่ะ